สำหรับวันนี้ผมเองก็ร่วมกับเหล่ากาชาดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนด้วยนะครับ
ได้เข้ามาเพื่อที่จะประการหนึ่งก็คือมามาเคารพศพ นะครับ
อันที่สองก็คือมาบอกข่าวแล้วก็พาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มาให้การสงเคราะห์นะครับ
แล้วก็ร่วมทำบุญ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของพัฒนาสังคม
ก็จะมีในเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ
หรือ อีกส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากครอบครัวนี้มีลูกเล็กๆขวบเศษก็
ก็จะมีในเรื่องของเงินกองทุนช่วยเหลือครอบครัวเด็กนี้นะครับ
ซึ่งจังหวัดก็จะประชุมคณะกรรมการเร่งดำเนินการ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นยอดเงินที่มีวงเงินพอสมควร
ก็คือเกี่ยวกับกองทุนสงเคราะห์ผู้ประสบภัยนะครับ
ซึ่งกระทรวงการคลังดูแลอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีเงินอยู่ประมาณก็จะได้อยู่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะ
แต่ว่าในชั้นนี้ก็จะต้องไปยื่นเรื่องที่ที่เกิดเหตุที่สัตหีบ
ซึ่งทางจังหวัดก็จะได้อำนวยความสะดวกให้ญาติ
ในการที่จะยื่นเรื่องรวมทั้งการที่จะประสานงานกับทางส่วนกลาง
ในการที่จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมให้ให้อย่างรวดเร็วนะครับ
เพื่อที่จะมาบรรเทา ให้กับครอบครัวนี้
แล้วอีกประการหนึ่งก็คือเราก็ได้คุยกับญาติของผู้เสียชีวิต
ก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ภรรยานะครับ
ว่าตอนนี้ภรรยาไม่มีงานทำนะครับ

เราก็จะดูว่าเมื่อหลังจากงานเสร็จเนี่ยจะจะเอายังไง
พ่อแม่ไปทำงานที่กรุงเทพแล้วก็จะยังไง

แล้วก็ถ้าหากถ้าทางภรรยานี่ประสงค์จะทำงาน
เนื่องจากว่าจบบัญชีปวชเนี่ย
เราก็จะดู ตำแหน่งงาน ให้นะครับ
ในหน่วยงานซึ่งมันมันไม่ไกลมากก็ทำไปก่อนนะครับก็
เพื่อที่จะได้มี เงินในการที่จะดูแลแล้วก็เลี้ยงดูลูกที่จะต้องเติบใหญ่ขึ้นมา
เราคิดว่าทุกส่วนก็คิดว่าเขาคือผู้เสียชีวิตเสียเสียสละนะครับ
ในการที่จะ เป็นเป็นผู้ให้นะครับ

ตัวเองจะต้องต้องสูญเสียชีวิต
แล้วก็จะต้องทำให้ ลูกและก็ภรรยาและครอบครัวนี้จะต้อง ต้องลำบาก
บ้านที่ไว้มันบ่ค่ะพ่อกับแม่บ่อยู่ ถ้าสมมุติว่าพาลูกสาวอยู่ก็สิมีวันนี้
บางครั้งผมก็เสียใจ

ครับ